ต่อกันที่เจ้าแม่แฟชั่นค่ะของเมืองไทยอย่างชมพู่อรยา
เซเลบิตี้ชื่อดังนะคะก็ไปเจิดฉายค่ะ
เจิดจรัสมากเลยนะคะตามความคาดหมาย
กับ สาม โชว์สุดท้ายในโอกุตูแฟชั่นวีคค่ะ
แฟชั่นนิสต้าตัวแม่ชมพู่อรยา
โชว์ชั้นเชิงกันมิกแอนแมชไม่ธรรมดาค่ะ

ชมพู่หยิบกระโปรงยาวจากแคโรไลน่าเฮอเรร่า
ใช้ลูกไม้จากแมรี่เคนทราซู

แล้วก็รองเท้าคู่ใจจากซูเซเปซานนอติค่ะ
เพื่อลุคสวยที่มีรายละเอียดทุกดีเทล
โทนสีดำชวนค้นหา
สาวชมพู่นั้นปรากฏตัวในลุคสุดหรูจาก

จากเอลิซาปูตูฤดูการล่าสุดค่ะ
ที่งานนี้นะคะจัดขึ้นไม่ไกลจากหอไอเฟล

เหมือนมีแรงดึงดูดให้ช่างภาพนั้น
แล้วก็บรรดาสื่อมวลชนจากหลายสำนักเลยค่ะ

ชมพู่ได้เลือกฉายความสง่าในโชว์นี้ค่ะ

ส่งท้ายโอกูตูแฟชั่นวิกอย่างสวยงามค่ะ
ไม่เสียชื่อเจ้าแม่แฟชั่นในเมืองไทย
เฉิดฉายได้สมศักดิ์ศรีจริงค่ะ